คุณผู้ชมพาไปจิบกาแฟอร่อยต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ร้านกาแฟมันมีเยอะมาก
มีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะร้านไอเดียเก๋ตกแต่งสวยก็เยอะแยะ
แต่วันนี้จะพาไปร้านกาแฟโบราณร้านกาแฟแบบออริจินัล
ร้านกาแฟแบบต้นตำรับ
ตอนแรกอยากไปนะตอนแรกอยากไปหลังไม่อยากไปแล้ว ไปเถอะไป
ไปไหม ไปไปไป กลับมาภาษากลางก่อนไปไปจิบกาแฟแลของเก่ากัน ค่ะ ไปที่ โอ้โห ครับ
เขามีคอนเซ็ปต์อย่างที่บอกก็คือจิบกาแฟแลของเก่า
เข้ามาปุ๊บนะโอ้โหคุณจะเห็นของเก่าเนี่ยเยอะแยะมากมาย
คุณดูมีตั้งแต่โม่หินใช่ไหมมีเยอะมาก
นาฬิกงนาฬิกาคุณถ้ามันไขลานตรงกันไม่ตีเป้งปังปังปังปัง
ทั้งวันนาฬิกาเยอะมากอันนี้คืออะไร
ครัวไปจนถึงรถเก่าแล้วก็
นี่ก็คือเครื่องฉายหนังเก่าคุณดูนะคะมีเครื่องฉายหนังแบบเก่ามาให้ได้ชมกัน
ทุกอย่างในร้านเห็นแล้วมันย้อน
นึกถึงในสมัยอดีตในสมัยก่อนเลยนะ
เรียกได้ว่าเป็นแบบวันวานยังหวานอยู่
ในร้านเขามีของเยอะมากเลยนะคุณ
ของเยอะขนาดที่ว่าเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่เขาเรียกอะไรนะ
ที่เรียกเขาเรียกว่าที่เรียกพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์
ได้รับการตอบรับดีมากเลยนะคะสร้างความตื่นตาตื่นใจมากเนี่ย
ห้องน้ำเนี่ยคุณซ่วมนี่ก็เป็นซ่วมเก่า ซ่วมเขาเป็นซ่วมธรรมดา
ไม่ได้ซ่วมเก่าแก่อะไรขนาดนั้นแต่ที่น่าสนใจคือเขาเคยบอกเอาไว้ว่ามีโทรศัพท์เก่า
ใช่ แล้วมีคนรุ่นใหม่เด็กวัยรุ่นไปถามเขา ว่า
โทรศัพท์ที่เห็นเนี่ยไอ้ เก่าๆเนี่ย มันใส่ซิมตรงไหนล่ะคะ คือ อืม
เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จัก ใช่ไหม งง
โทรศัพท์รุ่นเก่าเขาไม่ใส่ซิมนะฮะ อย่างเงี้ยไม่ใส่ซิม อันนี้คือโทรศัพท์
สมัยเรายังเกือบไม่ทันต้องหยอดเหรียญตัวสีแดงคือหยอดเหรียญ

เก่ากว่านั้นก็เป็นโทรเลขแล้วคุณนะคะ
เด็กสมัยนี้ก็ไม่รู้จักว่าต้องทำยังไงหยอดเหรียญลงไป

สุดเขาบอกว่ามีคู่บ่าวสาวมาถ่ายพรีเวดดิ้งที่นี่ด้วย

ก็คือมันเหมือนแบบสถานที่ที่เป็นพิพิธภัณฑ์เลยอย่างที่บอกไปนี่แหละ
ก็ไปจิบกาแฟเพลินแลของเก่ากันได้นะคะ
ไปดื่มดำกันได้สำหรับใครที่อยากจะไปจิบกาแฟอร่อยแนะนำเลยว่าไปที่ร้านนี้
ไปกันได้ทางไปอำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดไปกันได้
หาไม่เจอยังไงก็หากันดูเดี๋ยวก็เจอ
ถ้าเห็นของเก่าอ้าวใช่เลยร้านนี้แต่ถ้าเห็นแฟนเก่าโอ๊ยไปดีกว่า

แฟนเก่า ได้ยินเบาๆมันก็เจ็บ ทำไม ตบไหล่ตบไหล่
ปลอบใจ ถ้าปลอบใจขนาดนี้หัวไหล่ผมหลุดพอดี
ก็ปลอบใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานด้วย
อย่างที่คุณผู้ชมส่งข้อความกันมาเยอะแยะมากมาย